มาดูเหตุการณ์แรกนี้ก่อนเกิดขึ้นเมื่อวานนะครับเมื่อวานหกตุลาคม
ถ้านับย้อนไปถึงเรื่องของประวัติศาสตร์ทางการเมือง

และเมื่อวานก็มีการรวมตัวกันชุมนุมที่ดินแดงเป็นประจำนะฮะ
ที่นี่ช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำ
ปรากฏว่าในช่วงที่ตำรวจควบคุมฝูงชนเนี่ยกระชับพื้นที่ดินแดง มีกระสุนปริศนายิงเข้ามาใส่จนเจาะ
วจนะฮะ เนี่ยฮะเห็นตำรวจที่ล้มไปนอนหงายอยู่ที่พื้นไหมครับ
นั้นถูกกระสุนเจาะเข้าที่ศีรษะเลยนะฮะ
เป็นภาพช่วงที่ตำรวจควบคุมฝูงชนเปิดปฏิบัติการ

รวมกลุ่มกันภายในซอยต้นโพข้างแฟลต์ดินแดง
เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่วัยรุ่นวิ่งหลบหนีไปบริเวณด้านหลังแฟลต์ดินแดงนะครับ
ก่อนจะคว่างปลาประทัดยิงพลุไฟตอบโต้เป็นระยะ
จังหวะนั้นเองมีตำรวจชุดปฏิบัติการหนึ่งนาย
ซุ่มยิงจากกระสุนปริศนาไม่ทราบชนิด
เจาะเข้าที่ศีรษะล้มฟุบกับพื้นหน้าแฟลต์สามนะครับ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจ
ทราบชื่อก็คือสิบตำรวจตรีเดชวิทย์เล็ดเทนสัน
พบหมู่กองกำกับอารักษาหนึ่งกองบังคับการอารักษา

ด้านของรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พันธ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญได้มีการชี้แจงนะครับ
ว่าตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้มีกลุ่มผู้ชุมนุม
รวมตัวกันที่บริเวณซอยมิตรมัยตรีสอง

จากนั้นได้มีการเผาทำลายทรัพย์สินหลายรายการ
ที่บริเวณใต้ทางด่วนแยกดินแดง
รวมถึงมีการคว่างปลาระเบิดและประทัดต่างๆ
กระทั่งเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ

ได้เข้าปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมาย

แล้วก็จับกลุ่มกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ สิบหก ราย พร้อมตรวจยึดของกลางเป็นอาวุธที่ใช้ก่อเหตุจำนวนมาก เช่นพลุระเบิดปิงปอง ระเบิดแสวงเครื่อง หนังสติ๊กและลูกแก้วนะครับ
ต่อมาช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบสามนาที
ตำรวจตรีเดชวิทย์เล็ดเทนสันพบหมู่

กองบังคับการอารักษาและควบคุมฝูงชนนะฮะ
ก็เข้าในการกระชับพื้นที่
อยู่ในกลุ่มของตำรวจคอฟเนี่ยนะครับ
และปรากฏว่ามีกระสุนปริศนา
ยิงเข้าใส่บริเวณขมับด้านซ้าย

เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจครับ
ล่าสุดในเรื่องของอาการของตำรวจนายนี้นะฮะ
พันธบรวจเอกหญิงสิริกุลกริจพิทยบูรณ์

ได้ออกมาเปิดเผยถึงอาการของสิบตำรวจตรีเดชวิทย์
ว่าสิบตำรวจตรีเดชวิทย์ได้รับการผ่าตัด

นี่ที่เจาะเข้าไปในศีรษะและกระโหลกเนี่ยนะครับ

และยังไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้

อีกทั้งยังต้องได้รับการเฝ้าระวังการหายใจ

โดยทีมแพทย์นั้นดูแลอย่างใกล้ชิดในหอผู้ป่วยวิ

บัญชาระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ได้มีความห่วงใยและได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

การตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บทุกนาย
อย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับ

ก็มีการเตรียมแถลงสรุปสถานการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
รวมถึงก็ต้องหาว่ากระสุนปริศนานี้
มาจากฝ่ายไหนอย่างไรนะครับ ค่ะ